รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แข่งบรรยายธรรมเล่านิทานร้องเพลง
เพิ่งไปได้แชมป์มาด้วยใช่ไหม ได้แชมป์ที่เท่าไหร่ ค่ะ
ที่หกค่ะระดับประเทศ

โรงเรียนจะส่งเขาไปเรียนอยู่ประเทศญี่ปุ่น
แต่แม่บอกว่าไม่ต้องไปหรอกว่าช่วงพี่โอก็เป็นด้วยนะ

ที่พาเขามารายการนี้เพราะแลกเปลี่ยนกับที่เขาไม่ได้ไปประเทศญี่ปุ่น
แม่ก็เลยพามารายการร้องได้ให้ล้าน
อยากบอกแม่ว่า บ่ต้องคิดอิหยังหลาย
นางเชื่อว่า ถ้านางเก่ง
ในวันข้างหน้านางอาจจะได้ไปอีก
นี่เรารักกันหรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอมาพร่ำมาเพ้อแล้วเธอก็หาย ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
แน่นอนที่สุดเปิดเครื่องรับโทรทัศน์ของท่านนะครับ
มาที่ช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกา

พบกับเราสองคนในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

โอ้โห

ไม่ต้องไปโมขนาดนั้นทางรายการเขาโมให้ผม

คุณผู้ชมสังเกตนอกจากเวทีฉากของเรา
เสื้อผ้า โอ้โห ไม่ว่าจะของผมหรือของคุณเป๊กกี้
เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับให้มันดูทันสมัยให้มันดูสดชื่น
เป๊กมาค่ะ ก็เป๊กไม่รู้ว่าคุณป่าจะมา ไปไหนครับ
คนเราความดีมันต้องอยู่ที่หัวใจ

ถึงชุดจะใหม่ฉากจะใหม่
แต่เงินรางวัลของเราไม่เปลี่ยนนะคะคุณผู้ชมค่ะ

หรือว่านักสู้ผู้ใหญ่ค่ะ

หนึ่งล้านบาทครับ

ตัวช่วยยังอยู่ครบนะครับทั้งหก
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าตั้งแต่เราทำรายการนี้มาตั้งแต่ปี สองพัน

จนถึงตอนนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองแล้ว

แจกไปทั้งสิ้นนะครับเมื่อกี้เพิ่งรวบรวมไปประมาณนะครับ
ประมาณแปดล้านเกือบเก้าล้านบาทนะครับ
ว้าว
ฉากเปลี่ยนแต่ว่านักสู้ชีวิตไม่เปลี่ยน
แหมก็ต้องบอกว่านับว่าเป็นโชคดีของน้องด้วย

เหมือนแบบข้ามพบเขามีข้ามพบ
อันนี้ข้ามฉากมาเลย
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราอยู่กันกับน้องโบนะ
สาวน้อยที่เรียกได้ว่าทำงานหนักตั้งแต่

เริ่มทำงานช่วยครอบครัวตั้งแต่ห้าขวบนะคะ

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง กัญญากรนามสกุลรอบคอบ
ชื่อเล่นชื่อโบอายุ สิบห้า ปี
อยู่ชั้นม สาม โรงเรียนคูคันราชบำรุง
คนต่อไปก็คือพี่โอค่ะ อายุ สิบเก้า ปี เป็นโรคลิ้มเลือดในสมองค่ะ เวลาเลือดข้นมากๆค่ะ พี่ก็จะมีอาการชักมือหงิกปากเบี้ยวอย่างนี้ค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนั่งทานก๋วยเตี๋ยว แล้วมีอาการชัก
น้ำลายฟูมปากมือสั่นล้มลงไปเลย แล้วก็มีเพื่อนๆที่เขาวันนั้นช่วยส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดในสมอง อาการชักของพี่โอนี่คือหนักมากค่ะ เดือนหนึ่งชักถึงสองสามครั้งค่ะ เคยไปชักที่ทำงานค่ะ น้ำลายฟูมปาก มือหงิกปากเบี้ยว ก็เลยขอลาพักงานไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เลยมีแม่และหนูทำงานสองคนค่ะ หมอบอกว่าเป็นเนื้องอกค่ะ
ตอนนี้พี่สาวหนูนอกจากจะชักบ่อยแล้วก็คือเป็นโรคเนื้องอกในสมองค่ะ
ต้องผ่าตัดต้องใช้เงินเยอะค่ะ
ทุกวันนี้นะคะ หนูทำงานอยู่ที่สวนเห็ดดอกลำดวนค่ะ
เป็นโรงงานผลิตก้อนเห็ดค่ะ เขาให้ทำทุกอย่างค่ะ
หนูช่วยแม่ได้เสาร์อาทิตย์ค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ก็ไปเรียนค่ะ
เลิกเรียนก็ทำกับข้าวหุงข้าวเก็บเสื้อผ้าล้างจาน
แล้วก็ช่วยพ่อหาปลาที่ห้วยค่ะ
ขายบางวันได้ สองสาม โลค่ะ โลละห้าสิบบาท
สงสารแม่ค่ะ เพราะแม่ทำงานคนเดียว
เวลาพี่ไปโรงพยาบาลหมอนัดอย่างนี้ก็ต้องหาเงินค่ะ
บางครั้งตังค์ยังไม่ออกก็ต้องหยิบยืมค่ะ
ตังค์ออกมาก็บางครั้งก็ไม่พอใช้ค่ะ
เพราะต้องซื้อข้าวสารซื้อกับข้าว
บางครั้งที่บ้านไม่มีกับข้าวกินก็
เอามาจากที่สวนเห็ดดอกลำดวนค่ะ มาม่าปลากระป๋อง
ช่วงที่พี่โอไม่สบายค่ะ ใช้เงินรักษาไปสองหมื่นบาทค่ะ
ใช้ในการเดินทางค่ะ เกือบครึ่งเดือนค่ะ
ที่พี่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
เงินจำนวนนี้เยอะมากค่ะสำหรับครอบครัวหนู

หนูก็อยากจะหาเงินมาใช้หนี้ค่ะ
ใช้หนี้ให้แม่ แม่จะได้ไม่ต้องลำบาก
เรามาพบกับเธอเลยนะครับน้องโบ
เด็กหญิงจากศรีสะเกดผู้ไม่เคยปฏิเสธงานหนักครับ

ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ตอนนักสู้รุ่นจิ๋วยังตื่นเต้นอยู่ไหม

ตื่นเต้นนะวันนี้โบมากับใครบ้าง
มากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายค่ะ หายไป

ก่อนอื่นต้อนรับทั้งสามท่านก่อนนะคะสวัสดีนะคะ คุณพ่อพัฒน์คุณแม่เชยนะครับ
แล้วก็น้องบิ๊กคราวที่แล้วเนี่ยพี่สาวน้องโบมาด้วยพี่โอ

วันนี้มาไม่ได้เพราะว่าต้องไป

จากรับจ้างทำงานในโรงเห็ดแล้วโบทำอะไรอีกไหมอย่างอื่น

รำงานแต่งงานบวชค่ะ

นอกจากไปรำแล้วทำอย่างอื่นอีกไหม ที่ได้ตังค์

ก็แล้วแต่ใครจะจ้างใครจ้างไปทำอะไรถ้ามีเวลาโบก็ไปหมด

เขียนรายงานให้รุ่นพี่เขามาจ้างอย่างนี้ค่ะ

นี่คืองานที่ได้ตังค์แล้วงานที่ไม่ได้ตังค์ล่ะ
งานที่ไม่ได้ตังค์คืองานที่โรงเรียนทำอะไรให้โรงเรียนบ้าง
ก็ไปแข่ง แข่งบรรยายธรรมเล่านิทานร้องเพลง

ที่หกค่ะระดับประเทศ
บรรยายธรรมระดับประเทศของปีไหน

รู้จักพอมีสุขหมดทุกสิ่ง
รู้จักคิดรู้จักใช้ให้เต็มที่
รู้จักเก็บรู้จักออมถูกวิธี
ไม่เป็นหนี้ตามคำพ่อเป็นแน่นอน
ทุกท่านคะ ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมว่า
เหตุใดปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาคอรัปชั่น

รวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจ
ล้วนแล้ววนเวียนเกิดขึ้นรอบตัวเราทั้งนั้น
ถ้าหากมาคิดพิจารณาดูแล้วนะคะ

ล้วนเกิดจากที่เราไม่รู้จักความพอเพียงของตัวเราเอง
ความพอเพียงเป็นหลักการดำรงชีวิต
ที่เป็นพื้นฐานที่เราควรยึดถือปฏิบัติ
ซึ่งในหลวงราชการที่เก้า
ทรงพระราชดำรัฐตอนหนึ่งว่า
คนเราถ้าพอใจในสิ่งที่เราต้องการแล้ว
ก็มีความโลภน้อย เมื่อเบียดเบียนคนอื่นน้อย
ถ้าทุกประเทศมีความคิดอันนี้
ไม่ใช่เศรษฐกิจที่มีคำว่าทำอะไรก็พอเพียง
แต่หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก
คนเราก็อยู่เป็นสุข
จะรอเทพที่ไหนให้ช่วยผล
กุศลที่ไหนให้ช่วยสร้าง
มีแต่มือมีแต่ใจที่จืดจาง
ที่ต้องสร้างที่ต้องรื้อลงมือทำ
ปัญญาวะทะเนนะไสยโย
ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์
ขอบคุณค่ะ อันนี้เนี่ยเราเขียนเองหรือเปล่าหรือมีคนเขียนให้เขียนเองแต่งเอง แต่งเองเขียนเองแล้วก็ท่องแล้วก็บรรยาย ค่ะ
โอ้ คุณแม่ วันไปแข่งคุณแม่ได้ไปด้วยไหมคะ

คุณแม่เห็นหรือเปล่ารู้มาก่อนหรือเปล่าว่า

ดีใจค่ะ ดีใจมากเลยที่ลูกเก่งขนาดนี้
รู้แต่ก่อนว่าโรงเรียนจะส่งเขาไปเรียนอยู่ประเทศญี่ปุ่น

เป็นแบบนักเรียนแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
แต่แม่บอกว่าไม่ต้องไปหรอกเพราะช่วงพี่โอก็เป็นด้วยนะ

หมายความว่าเขาเก่งจนโรงเรียนคัดเลือก
ให้เขาไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ โบ นี่เรื่องกี่ปีแล้ว

คุณแม่ณเวลานั้นที่คุยกัน

แม่เสียใจยิ่งกว่าโบอีก
ไม่ใช่แค่โบนะครูก็โทรมาถาม อยากให้เขาไป
ลกเปลี่ยนกับที่เขาไม่ได้ไปประเทศญี่ปุ่น
ให้เขาได้มา แสดงออกความสามารถด้วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือครอบครัวด้วย

คุณแม่มีอะไรอยากจะบอกลูกสาวไหม?

ในวันข้างหน้ายังมีอีกคุณครูก็ยังโทรมาถามอยู่
เดี๋ยวให้มันผ่านให้พี่โอดีขึ้นกว่านี้ก่อน

ใจจริงแล้วแม่อยากให้โบไปไหมคะ?

แต่ให้พี่โอดีขึ้นกว่านี้อีกนิดหนึ่งก่อน
โบจ๋าโบอยากบอกอะไรกับแม่บ้าง

นางเชื่อว่า ถ้านางเก่ง
ในวันข้างหน้านาง

แล้วกลับดีๆซะ ค่ะ ดีนะ พี่

เพราะฉะนั้นณตอนนี้ต้องเตรียมตัวให้พร้อม

คุณผู้ชมสองเพลงรับไปแล้ว
บาทตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย
ครบเลยนะครับสามแผ่นป้ายที่มีสิทธิ์ใช้
วันนี้ก็จะมาเริ่มกันที่เพลงที่สาม
เพลงที่สามนี้ก็สี่หมื่นบาทครับ
มูลค่าของเพลงนี้ถ้าพร้อมจะทำการแข่งขันกันแล้ว
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

อินโทรเพลงนี้ค่ะโบ

ฟังไปแล้วนิ่งมากเลย

เห็นไหมคะเรียงรายอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ
แผ่นป้ายสีน้ำเงินสวยงามตรงนู้นตัวช่วยของเรา
ยังไม่ได้ใช้อาจจะต้องถึงเวลาแล้ว
ที่จะต้องใช้ตัวช่วยก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับน้องโบ
ถ้าอยากได้หนึ่งแสนก็จะต้องทำยังไง

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องโบ จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกนะครับน้องโบ

ตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับที่โบเลือกก็คือ ได้ฟังเพลงต้นฉบับครับ โอเค ก็เลือกท่อน

นะคะ เอาละครับมาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

นี่เรารักกันหรือเพียงแค่ฉันรักเธอ
เมื่อเหงาก็เจอมาพร่ำมาเพ้อ
ก็หาย บินมาไต่มาตอม เด็ดดอมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจว่าอยู่กันไปก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ
อ่อน จึงไม่อาจถอน
พิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ
เมื่อไรถึงพอหรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอจึงไม่พอให้เธอเห็นใจ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต